สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศส่งท้ายสิ้นเดือนแปรปรวนหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ำถึงเช้าเนี่ยมีอากาศค่อนข้างเย็นค่ะแต่ตอนกลางวันโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องรู้เท่าทันสภาพอากาศนะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะในระยะนี้มีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นอีกรอบนะคะกลางวัน
มีอากาศที่หนาวเย็นเพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำอย่างประหยัดเน้นปลูกพืชระยะสั้นในช่วงฤดูแล้งและระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะคลื่นลมสงบค่ะขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะเน้นปลูกพืชระยะสั้นในช่วงฤดูแล้งและระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะส่วนในระยะนี้คลื่นลมสงบภาคใต้มีฝนตลอดช่วงค่ะ